การค้นหานักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส
ซึ่งหายตัวไปนานถึงหกวัน
คุณนัทพงศ์ค่ะอ่าใช่ค่ะปรากฏว่าเขาเจอแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจ
คือคาดว่าคงจะพลัดตกเขาแล้วก็เสียชีวิต
คือการค้นหาเนี่ยดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหกวัน
แล้วก็เป็นการค้นหานักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส
อายุประมาณสามสิบปีหายไปจากรีสอร์ทย่านเขาศก
ตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตามหาโดยมีเบาะแสสำคัญก็คือสัญญาณมือถือของผู้ตาย
ของผู้สูญหายซึ่งยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณยี่สิบ
แต่ตัวสัญญาณมือถือเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปเรื่อยค่ะ
มันไม่อยู่กับที่ก็คาดว่าตอนที่เขาเป็นผู้สูญหายอยู่
คือยังคงเดินวนเวียนอยู่ตรงเชิงเขาหลังวัดถ้ำพันธุรัตน์
ตอนนี้ก็เลยจัดกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย
แบ่งเป็นสองชุดอุปกรณ์ปฐมพยาบาลพร้อม
นำสุนัขตำรวจเคนายนะคะของตชดสี่หนึ่งชุมพรสองตัว
มกลิ่นตามหาไปพร้อมกับพยานที่ให้ตามหาโดรนที่ตก

พบว่าอยู่ตรงช่วงกลางเขาที่เป็นหน้าผาสูงชัน
โอ้โหนะคะก็ส่งชุดกู้ภัยทางสูงนะคะ
ใช้วิธีไต่หน้าผาขึ้นไปที่ความสูงประมาณร้อยห้าสิบเมตรจากพื้นดิน

ไต่ไปชั่วโมงกว่าค่ะ
สุดท้ายเจอค่ะเป็นร่างของผู้สูญหาย
ซึ่งเสียชีวิตติดค้างอยู่ที่ต้นไผ่
เนี่ยค่ะนี่คือจุดที่เขาเจอนะคะ
สัญญาณที่เจอเนี่ยคืออยู่กลางกลางหุบเขาเลยครับครับ
ก็คาดว่าการเคลื่อนย้ายลงมาเนี่ยก็คงจะไม่ง่ายค่ะ
ใช้เวลากะเอาไว้ว่าประมาณสามชั่วโมง
ถึงจะลำเรียงร่างของผู้เสียชีวิตลงมาจากเขาได้สำเร็จ
ตอนนี้ก็ประสานไปที่สถานทูตฝรั่งเศส

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้ากับนักท่องเที่ยวแบบนี้อีกค่ะ